เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีคดีการฆาตกรรม สามีภรรยาชาวไทยที่เกิดขึ้นที่ ค่ะ
ล่าสุดแล้วเมื่อวานนี้นายสันติที่พยายามตามหาตัวกัน
ตอนแรกนึกว่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ครับ
เมื่อวานนี้คุณพ่อและคุณอาของนายสันติเนี่ย พาเจ้าตัวไปมอบตัวไปดูวินาทีนั้นกันครับ
อันนั้นก็ว่าไป ตามกระบวนการ กฎหมายนะครับ จะให้ผมมาตัดสินตรงนี้ผมก็ตัดสินไม่ได้นะครับ เนาะ ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับผม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจอ่าวันนี้ผมก็ถือว่าอ่าในสังคมที่มองพ่ออาจารย์ไปอย่างนี้อย่างนั้นวันนี้ผมตะโกนมามามอบตัวแล้ว เออใช่ผมยอมรับ ยอมรับที่เขาทำ กันอย่างนั้นครับ อ๋อ แน่นอนครับ พ่อลูกกันเขาต้องมองอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้า อย่างนี้เนี่ย ผมผมชมเชยนะ ผมชมเชยนะครับถ้าอย่างนี้ นายสันติก็คือคนที่ใส่หมวกแก๊ปสีชมพูนะนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียว
ชื่อจริงก็คือสันติสุภอภิรดีไพลินครับ
ก็มีคุณพ่อกับคุณอานะฮะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
พานายสันติมามอบตัวกับตำรวจกองปราบรามที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่
พื้นที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวที่เชียงใหม่ครับตรงนั้นมันจะเป็นเขตแนวชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นครับตำรวจก็คุมตัวนายสันติขึ้นรถตู้ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินที่ สี่สิบเอ็ด
เพื่อจะนำตัวขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพทันทีเลย
ทีนี้ครับตอนที่อยู่บนรถตู้ของตำรวจเนี่ย ตำรวจมีการสอบสวนในสันติเบื้องต้นด้วยนะคุณผู้ชม
ฟังซะหน่อยว่านายสันติเขาบอกยังไงเกี่ยวกับการฆาตกรรมสองสามีภรรยาชาวไทย
นายสันติเล่าเหตุการณ์แบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้ครับล่ามมี่ก็คือผู้ตายที่เป็นผู้หญิงนะ
หรือว่าชื่อจริงคือนางสาวพจนีแซ่หลีกับผู้ตายอีกคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นสามีของเธอ
ก็คือนายประเสริฐโนราช พานายสันติเนี่ยไปรู้จักกับแก๊งมาเฟียไต้หวันกลุ่มหนึ่ง
เพราะว่าเขาต้องดูแลประสานงานต่างให้กับสองสามีภรรยา
จากนั้นไม่นานครับ นายสันติอ้างว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือสามีภรรยาไปมีเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มมาเฟียเกี่ยวกับหนี้สิน
โดยสองสามีภรรยาติดหนี้กว่าสิบล้านบาท ทางกลุ่มมาเฟียก็ทวงแล้วทวงอีกทวงอยู่ตลอดครับ
แต่ทั้งคู่นิ่งเฉยจนกระทั่งเช้าวันที่แปดมิถุนายน
กลุ่มมาเฟียส่งคนมาหาเขาก็คือส่งมาหานายสันตินะ
บังคับให้นายสันติเนี่ยล่อลวงคู่สามีภรรยามาพบที่จุดเกิดเหตุ
ทำทีว่าจะคุยธุระกัน กลุ่มมาเฟียที่มากันเจ็ดคน
สวมหมวกไอ้โม่งแล้วก็คุมสองสามีภรรยาไปคุยกันในห้องสองคน
และให้อีกห้าคนที่นายสันติเนี่ยอ้างว่าอาวุธครบมือเลยนะห้าคนนี้คุมเชิงอยู่ด้านนอกครับ
แต่การเคลียร์กันนั้นไม่ลงตัว กลุ่มมาเฟียใช้ท่อนเหล็กห่อกระดาษ ทุบตีล่ามี่จนล้มลงไป
ส่วนนายประเสริฐที่เป็นสามีเข้ามาช่วยครับก็โดนตีลงไปกองกับพื้นด้วยอีกคนหนึ่ง
ส่วนเขาเองเข้าไปห้ามก็โดนตีไปเหมือนกันโดนตีที่แขนจนบาดเจ็บ
แถมยังโดนกลุ่มมาเฟียเนี่ยสั่งห้ามว่าอย่ายุ่งนะ ก่อนที่กลุ่มมาเฟียกระหน่ำตีจนสองสามีภรรยาเสียชีวิตครับ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็ช่วยกันยกศพทั้งคู่มาใส่ท้ายรถของทั้งคู่เองบังคับให้เขาขับรถเอาศพไปทิ้งตามแผน
แล้วก็ให้จองตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับประเทศไทยทันทีอันนี้เป็นการกล่าวอ้างของนายสันติครับ
นี่ก็เป็นการสอบประคำเบื้องต้นบนรถตู้นะฮะ
นายสันติเนี่ยยืนยันนะว่าผมไม่ได้ก่อเหตุผมไม่ใช่คนก่อเหตุเลย
แต่เขายอมรับว่าเขาผิดเองแหละที่เป็นคนลวงให้ สองสามีภรรยาเนี่ยมาถูกฆ่าตายครับ
โดยช่วงหลังเขาอ้างว่าสองสามีภรรยาเนี่ยไปทำธุรกิจผิดกฎหมายทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งยาเสพติด
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าได้เงินเร็ว ที่เขาต้องทำไปเพราะว่าเขาเองก็กลัวกลุ่มมาเฟียมาเอาชีวิตเขากับภรรยาเหมือนกันครับ
ด้วยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ก็เดินทางมาสอบประคำด้วยตัวเองเลยนะ
สอบประคำกันอยู่สามสิบนาทีครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ลงมือฆาตกรรมสองสามีภรรยาที่ไต้หวัน
แต่เป็นฝีมือของกลุ่มมาเฟีย
ท่านผบตรครับยืนยันว่าตำรวจไทยมีอำนาจสืบสวนคดีได้
และไม่จำเป็นจะต้องส่งตัวนายสันติกลับไปดำเนินคดีที่ไต้หวันครับ
ในชั้นนี้ยังไม่สามารถดำเนินคดีอำพรางศพได้เพราะว่าเหตุเกิดในไต้หวัน
แต่พนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีได้เฉพาะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเท่านั้นครับ